ตอนนี้พี่น้องชาวนาเกษตรกรเจอโรคแบบนี้คุณ
เป็นผื่นคันตามแขนตามขาแดงเต็มไปหมดเลยนะฮะ
และคันมากเลยนะครับโดยเฉพาะแขนและขา
ที่ท่านเอาไว้ใช้ในการไปดำนา

คันมากนะฮะเขาบอกโอ้โหคันจนแบบว่าแทบทนไม่ไหว
แต่ยิ่งเกามันเหมือนยิ่งลามโรคนี้คือโรคหอยคัน ชื่อโรคเลยนะฮะโรคหอยคัน
ตอนนี้ระบาดหนักมากเลยนะครับในหลายพื้นที่
พี่น้องเกษตรกรของเราดำนาคุณ
ผู้สื่อข่าวของเราเดินทางไปลงพื้นที่นะครับ
ไปพบกับชาวบ้านที่เป็นโรคหอยคัน
เป็นชาวบ้านในพื้นที่หมู่แปดบ้านสาลาน้ำตำบลคลองเปี๊ยะ
อำเภอจนะจังหวัดสงขลานะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในเจ็ดตำบลของอำเภอจะนะที่พบการแพร่ระบาดของโรคนี้หอยคันนะฮะนี่ฮะ
พี่น้องชาวนาของเรานะฮะโดยเฉพาะคุณอาพรแก้วกลับนะครับ
บางคนบอกทำนามาตลอดชีวิตเลยคุณก็ดำนาดำกล้าอยู่ตลอด
ไม่เคยเจออาการแบบนี้ไม่เคยเป็นผื่นเป็นคันแบบนี้นะครับ
แล้วก็บางคนมีอาการคันรุนแรงคุณแล้วเป็นนานเป็นประมาณสามสัปดาห์เกือบเดือน
มีชาวบ้านที่มารับจ้างดำนาก็เป็นโรคนี้เหมือนกัน
พื้นคันเต็มแขนเต็มขาเลยนะฮะเกือบยี่สิบคนนะครับ
ขณะที่นายแพทย์สุพัฒน์ฮาสุวรรณกิจผู้อำนวยการโรงพยาบาลจนะจังหวัดสงขลาก็เปิดเผยออกมานะครับ
บอกว่าในช่วงเดือนตุลาคมถึงเดือนพฤศจิกายนนะฮะชาวนาในพื้นที่เจ็ดตำบลของอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาเนี่ย
มาเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลจนะโดยป่วยด้วยอาการเดียวกัน
ก็คือเป็นแบบนี้ที่เห็นเมื่อกี้นะฮะคือผดผื่นคันตามแขนตามขาตามร่างกายตามจุดต่าง
มารักษากันมากถึงเท่าไหร่รู้ไหมคุณ
คนนะคุณนะในช่วงเวลาแค่วันสองวันสามวันเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะที่แขนและขาเนี่ย
คนไข้มาให้ดูแขนดูขาแบบนี้โอ้โหคันเขยอน่ากลัวนะครับ
ส่วนที่สัมผัสกับน้ำในนาโดยตรงคุณหมอบอกแบบนี้
ซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นพบเป็นครั้งแรกแล้วก็มีผู้ป่วยจำนวนมากในรอบยี่สิบปี
เพราะว่าคุณหมอก็บอกว่าก็มีการที่จะสอบถามซักประวัติคนไข้
บอกว่าเคยทำนามาเนี่ยตลอดทั้งชีวิตเคยเจอไหมไม่เคยนะครับ
คำถามสำคัญคือสาเหตุของผื่นคันนี้เกิดจากอะไร
คุณหมอก็อธิบายอธิบายไว้แบบนี้คุณ มันเกิดจากมลพิษทั้งสารเคมีในน้ำ
เพราะว่าก่อนหน้านั้นเกษตรกรอาจจะใช้สารเคมี มันสะสมอยู่ในน้ำนะครับ
หรือเกิดจากเชื้อโรคเชื้อพญาตินะครับ
ตัวอ่อนพญาติใบไม้ในเลือดที่อยู่ในตัวหอยคัน
ซึ่งหอยคันเนี่ยเป็นหอยขนาดเล็กอยู่ในนาข้าวนะฮะ
โดยคุณหมอสุพัฒน์อธิบายอีกนะครับว่าพยาธินี้เป็นพยาธิใบไม้ในเลือดที่เติบโตได้จำเพาะเฉพาะในสัตว์
ไม่สามารถเติบโตเป็นตัวเต็มวัยในคนได้
แต่เมื่อช้อนชัยเข้าสู่ร่างกายของคน พยาธิก็จะตายที่บริเวณชั้นผิวหนัง
ก่อนจะตายที่มันชัยอยู่ตามผิวหนังเนี่ยคุณ มันยังไม่สิ้นฤทธิ์นะ
มันทำให้เราเนี่ยเป็นผื่นแดงและก็คันแบบที่ชาวนาเขากำลังประสบอยู่นะครับ
ตัวพยาธิกลุ่มนี้จะอยู่ในหอย แล้วก็คงมีการระบาดของ ของหอยแล้วก็พยาธิในในในท้องนา
พอชาวบ้านไปดำนาเชื้อพญาติก็ใช้เข้าผิวหนัง
ใช้เข้าผิวหนังมันมันจะตายนะครับมันจะตายที่ผิวหนัง
มันจะไม่สามารถติดเข้าไปในร่างกายเราได้
แต่การการที่มีพยาธิไชเข้าไปผิวหนังเนี่ยผิวหนังก็เกิดภาวะการอักเสบ
ร่างกายก็สร้างภูมิต้านทานมาเกิดปฏิกิริยาก็เลยทำให้ผื่นคัน
ก็ประมาณที่สองอาทิตย์ก็จะหายไป ถ้าได้ยาก็จะช่วยให้หายเร็วขึ้น
แล้วก็ทางเกษตรจังหวัดเองเขาก็ลงพื้นที่นะ
ตำรวจตรวจสอบพื้นที่นาของชาวบ้านเนี่ยนะฮะ
ก็ไปพบนะฮะมันมีทั้งหอยโข่งนะครับ
มีทั้งหอยเชอรี่แล้วก็มีทั้งหอยคันอยู่ด้วย
เต็มไปหมดเลยนะฮะแล้วก็วิธีการในการที่จะ รักษาเนี่ย
คือคุณหมอบอกว่าต้องใช้กลุ่มยาสเตียรอยด์อย่างเดียว
แล้วก็ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะครับอาการของผู้ป่วยจะดีขึ้น
แต่ขอให้งดไปดำนาไปสัมผัสน้ำในนาที่อาจจะมีพญาติอีกนะครับ
เพราะพญาติมันสามารถเข้าผิวหนังได้อีก
พอเข้าไปอยู่ในผิวหนังเราแล้วมันจะตายอาการจะดีขึ้นภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะครับ
แต่ทีนี้ถ้ามองไปในอนาคตคุณหมอบอกมันเกี่ยวพันกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
การเปลี่ยนแปลงเรื่องของวิถีชีวิตการใช้สารเคมีต่างนะฮะ
แล้วก็มันอาจจะเกิดซ้ำได้อีกเรื่อยๆและอาจจะระบาดหนักหรือ ระบาดต่อเนื่องอีก
แต่ในอนาคตคือเราไม่สามารถที่จะคาดการณ์ได้
แต่ว่าก็ต้องระมัดระวังนะครับเรื่องของการใช้สารเคมีละหนึ่ง
เรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเราต้องช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมด้วย
ไม่งั้นโรคต่างมันมา เราก็ไม่รู้ว่าโรคอะไรมาใหม่ๆบ้างนะฮะ มันจะอุบัติขึ้นมา
คุณหมอฝากเตือนพี่น้องชาวนากันนะครับ